คุณผู้ชมฮะรักไม่สมหวังก็มีเหมือนกันนะ
เพราะว่าที่ชนบุรีหนุ่มหึงโหด
แทงคอแฟนสาวเจ็บเลือดอาบเลยนะฮะ
หลังจากรู้ว่าแฟนสาวไปคุยกับชายอื่น
คุณผู้ชมฮะไปดูช่วงจังหวะที่แฟนสาวหรือว่าตัวผู้หญิง

เจ้าหน้าที่ต้องรีบไปช่วยเหลือนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ต้องรีบมาช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้นะฮะ
ซึ่งวิ่งหนีออกจากบ้านหลังจากถูกแทงนะครับ
โดยตำรวจสพเมืองพัทยาเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปที่หน้าหอพักแห่งหนึ่ง
วกลางซอยหกสำนักงานกรมที่ดินหมู่สิบตำบลหนองปลือ

ก็นำกำลังไปตรวจสอบแล้วก็กู้ภัยสว่างบริบูรณ์พัทยา
ร่วมในการที่จะช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวมณีขวัญอุตินะฮะอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
ถูกแทงบริเวณหลังแผ่นหูข้างขวาคุณเหมือนบริเวณคอเลยแหละ
บาดแผลกว้างประมาณสามเซนนะครับ
เลือดอาบตามร่างกายได้รับบาดเจ็บนะครับ
กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงฮะ

ชื่อว่านายธีรพงศ์ชมนาวังอายุสามสิบแปดปี
รอมอบตัวกับตำรวจพร้อมของกลาง
เขาใช้อะไรแทงรู้ไหมคุณ กันไกลฮะ ใช้กันไกลแทงคอฝ่ายหญิงนะครับ อะไรคะ อ๋อ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ยึดกันไกลนี้ได้ตกอยู่กลางห้องพักเลยนะครับ
นี่กันไกลนี่แหละฮะที่เป็นอาวุธในการแทงฝ่ายหญิงคุณ
โอ้ปลายก็แหลมคมแบบนี้นะฮะ
สอบถามคนถูกแทงคือนางสาวมณีขวัญ
เล่าให้ฟังบอกเธอทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งนะครับ

โดยคบหากับนายธีรพงศ์แฟนนุ่มมาหนึ่งปีแล้ว
สาเหตุที่เธอถูกแทงเกิดจากถูกแฟนนุ่มเนี่ย
จับได้ว่าแอบคุยโทรศัพท์กับชายอื่น
หลังจากถูกแทงเธอพยายามส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน

เพราะว่าแฟนนุ่มพยายามปิดประตูห้องไม่ให้ออกไปไหน
กระทั่งมีชาวบ้านเข้ามาช่วยเหลือครับแล้วก็แจ้งตำรวจ
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องแฟนนุ่มให้ถึงที่สุดนะฮะ
เพราะถือว่าทำร้ายร่างกายกันแล้วคุณ
แล้วถ้าแทงลึกแทงหนักกว่านั้นอาจจะทะลุคอถึงตายได้นะครับ
ส่วนนายธีรพงศ์แฟนนุ่มให้การว่าเคยถูกแฟนสาวนอกใจ
ไปมีใจให้กับชายอื่นจับได้มาแล้ว สองสาม ครั้งนะฮะ
เพราะรักคราวก่อนเลยยกโทษให้ให้อภัยมาตลอดครับ
กระทั่งวันนี้เห็นแฟนสาวแอบคุยโทรศัพท์กับชายคนเดิมที่เคยจับได้
คว้ากันไกลในห้องพักขึ้นมาจี้คอเพื่อข่มขู่

แหลมของกันไกลมันไปโดนใบหูของฝ่ายหญิงจนบาดเจ็บ
เขายืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายแฟนสาว
เราก็เลยต้องสัมภาษณ์ให้ฟังเสียงทั้งสองฝ่ายนะครับ
ไม่ไปแทงน้องเขาทำไมอะ ถามเขาเลยถามเขาหน่อยถามเขาหน่อย ไม่พี่พี่

ไม่คุยหรอกเดี๋ยวผู้หญิงเขาเสียหายอืมไม่คุยกับเขาเลย เห็นว่าเขาเขาคุย

นั่นแหละ อ่า ไม่ได้แอบคุยหรอก พี่โกรธเลย

รอบหนึ่งแล้วกี่รอบสองสามรอบแล้วคนเดิมป่ะคนเดิม
แทงไปกี่ทีอะพี่

สาเหตุอะไรที่เขาทำหนูอะ เขาคุยโทรศัพท์กับผู้ชายค่ะ เขาจับได้เหรอ อยู่กันมานานยังกับผู้ชาย กับคนที่ทำร้ายร่างกายเรา สิบปี สิบปีค่ะ

แต่ยังไงก็ตามตำรวจต้องคุมตัวนายธีรพงศ์

นำตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนที่สพเมืองพัทยาต่อ
พร้อมตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ที่เหลือก็ต้องดูใจทั้งสองคนว่าจะอยู่กันต่อไปยังไงนะครับ